คนเป็นความหวังเหลือเกินวันนี้แหละคุณผู้ชม
แต่บ้านนี้ค่ะบ้านนโย่งนะคะบอกว่า
ที่บ้านเนี่ยมีเคล็ดลับเด็ดจากภรรยานี่แหละค่ะ
มีวิธีเสี่ยงโชคด้วยการพับตัวเลขใส่กระดาษ

แล้วก็เอามารวมกันหกตัวคุณผู้ชมค่ะไปถึงเลขนะเลขหกตัวอะเรียงกันเลยสินะโอเค
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะสลับกันไปสลับกันมาเอ้าปรากฏว่าถูกซะงั้นค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงนโย่งหน่อยนะคะ
บางทีก็ให้หมาครับ
แล้วเราเห็นแล้วก็ขำอะให้หมาเขาเขาพันอะไรเงี้ยไอ้ฉลากเขาอะ
เลขนู้นเลขนี้แล้วเขาก็โยนให้หมาคาบแล้วเขาก็ซื้อตาม
แล้วบางทีเขาถูกยายสมเนี่ยเขาถูกบ่อยนะ
แต่นาย่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีโชคด้านนี้หรือเปล่าไม่รู้นาย่งจะไม่ซื้อ
ตัดมาตัดภาพมาที่ทางบ้านของคุณป๊อกมากกี้นะคะ
บ้านนี้ค่ะเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องตัวเลขเหมือนกันคุณผู้ชม
ก็จากลูกแฝดนี่แหละค่ะทำพี่เลี้ยงนะถูกลอตเตอรี่มาเนี่ยเกือบ ทุกงวดเลย ฮะ

ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี่เลยตามภาพนะคะ
ได้บอกใบ้เอาไว้จากที่พาน้องไปตรวจสุขภาพค่ะ
เห็นทั้งตัวเลขเห็นทั้งน้ำหนักตัวค่ะ
รวมถึงขนาดรอบศีรษะด้วย

อืมจริงเขาก็บอกว่าเอ๊ะยังไงล่ะ

ค่ะ น่ารักมากแอบดูหน่อยแอบดูหน่อย
สิบหก สี่สิบหกโอเคนะลูกโอเคครับ เก้าจุดห้า หวยเปล่าของวันเนี้ย

โอเคเสร็จแล้ว
ทำยังไงล่ะมีหลายเลข จะมาสลับกันสลับไปสลับมา
เหมือนบ้านนาย่งก็ได้นะเออเผื่อถูกไง เอาลองสลับกันเองเหรอ
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลกันไปนะคะแต่เรื่อง